และแน่นอนคือกินคลีนคือกินผักสด
อาหารพวกส้มตำปลาเผาก็มีผักสด
ค่ะแนมมาด้วยอยู่แล้วล่ะเป็นปกติ

ส่วนลิ้นที่เห็นอย่างที่เมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ไปหาคุณหมอเรียบร้อยแล้วเข้าห้องหลกห้องแล็บ

เราติดต่อไปยังผู้หญิงคนนี้นะครับ
แล้วก็เจอตัวนะเธอก็ยินดีเปิดเผยข้อมูลแล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง
นี่ฮะ นางสาวริสาบุญพิทักษ์นะครับเธอบอกว่าเธอใช้ชีวิตโดยปกติ
ก็ทานอาหารแบบ ทานคลีนอะนะรักษาสุขภาพ ทุกครั้งที่กลับบ้าน
ก็ทำความสะอาดช่องปากอย่างถูกสุขอนามัยเหมือนกับผู้คนทั่วไป
แต่เมื่อคืนวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา กำลังแปลงฟันอยู่
แล้วก็มองเห็นที่ลิ้นมีลักษณะเป็นตุ่มคล้ายสิวขึ้นบริเวณข้างลิ้น
ก็เลยไปถามครอบครัวถามคนรอบข้างว่าเอ๊ะมันเป็นอะไร
ส่วนมากก็จะบอกว่าร้อนในไหมหรือว่าจะเป็นเริม
ก็ให้ไปซื้อยามาทาเผื่อจะหาย ปรากฏว่าพอใช้ยาทา
ไอ้ตุ่มที่คล้ายสิวที่ลิ้นมันไม่หายครับ
มาถึงหนึ่งกรกฎาคม ไปหาลูกค้าที่โรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพพอดี
ก็เลยถือโอกาสให้หมอช่วยตรวจให้ หมอที่ตรวจให้ทีแรกก็คิดว่าเป็นตุ่มสิว
หรืออาจจะเป็นหนองปกติ หมอก็เลยเอาเข็มสะกิดไปที่ตุ่ม
เพื่อจะได้บีบน้ำสีเหลืองที่เหมือนหนองเนี่ยออกมา
แต่พอหมอใช้เข็มสะกิดเปิดปากแผลเท่านั้น ปรากฏว่าไอ้ที่เห็นเหมือนสิวทีแรกเนี่ย
มันกลับเป็นลักษณะของแข็งคล้ายเม็ดข้าวสาร เนี่ยฮะมันไม่ใช่หนอง
มันเป็นของแข็งคล้ายเม็ดข้าวสาร หมอก็เลยเอาไอ้วัตถุชิ้นเนี้ย ค่ะ
ที่สะกิดออกมาเนี่ยเอาไปเข้าห้องแล็บ ห้ากรกฎาคมผ่านมาห้าวัน
แพทย์ที่เป็นเจ้าของไข้ที่รักษาให้นัดมาฟังผล มาถึงแพทย์ถามเลยว่า
ชอบกินเนื้อสัตว์ กึ่งสุกกึ่งดิบไหม หรือว่ากินผักสดที่เป็นผักลักษณะแบบพวกต้นเรียดินไหม
อ่าใช่เลยทีเนี้ย กินบ่อยหรือเปล่า เพราะว่าวัตถุที่พบมันไม่ใช่น้ำหนอง
แต่มันคือตัวอ่อนของพญาติตืดหมู ไม่เคยเจอจริงจริงนะพญาติไปฝังอยู่ในลิ้นเนี่ย
พญาติตืดหมูเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่เอาเป็นว่ามันคือตัวอ่อนพญาตินะคุณรัชพร
มันไปฝังในลิ้นอะ คือมันเข้าไปยังไง เพราะฉะนั้นถ้าสืบสวนทางด้านโรคเนี่ยแน่นอนว่า
หนึ่งชอบกินเนื้อสัตว์กึ่งสุกกึ่งดิบไหมเธอไม่กินแน่ อย่างมากก็ส้มตำปลาเผา ค่ะ อืม
กินผักสดที่เป็นต้นเรียดินบ่อยไหม โอ้ชอบเลยทีนี้ เธอกินคลีนไงถึงบอกว่าต้องไล่ก่อนว่า
ข้อมูลพื้นฐานของเธอเป็นยังไงที่เธอบอกนะฮะเพราะฉะนั้นเธอบอกว่า หมอบอกว่าไอ้พญาติตืดหมูเนี่ยปกติ
คนที่จะเจอพญาติชนิดนี้ต้องชอบกินอาหารที่ปรุงไม่สุกนะหรือว่ามันอยู่กับผักพวกต้นเรียดิน
อาจจะล้างไม่สะอาดแบบนี้เจอได้ แนวทางรักษาแพทย์ต้องทำการผ่าตัดลิ้นนะครับ
ทำการเอาตัวอ่อนกับไข่ของพญาติตืดหมูออกจากลิ้นของเธอเพราะที่ไอ้สะกิดไปนะมันคือหน่อยเดียว
ยังมีอีกเหรอคะ ที่เอาไปเข้าห้องแล็บอะจะได้รู้ว่าคืออะไร มันยังอยู่อ๋อ
เธอบอกว่าแพทย์ก็ผ่าตัดเนื้อบางส่วนของลิ้น คือต้องแบบเอาที่มันติดกับตุ่มอะเอาเนื้อ ออกไปอะ
ตอนนี้ลิ้นของเธอไม่มีพญาติตืดหมูแล้วแต่มันกลายเป็นแผลที่ปากแล้วก็ยังไม่หายดียังคงปวดระบมอยู่
เวลาพูดเวลาอ้าปากเนี่ยอันนี้ปวดอยู่
เอาครีมแหลมเนี่ยคีบดึงออกมาพอดึงออกมาเรารู้สึกว่าเออมันโล่งขึ้น
มันก็ออกมาเป็นถุงขาวที่อยู่ในเฟซบุ๊คอะค่ะมันจะเป็นคล้ายเม็ดข้าวสารแต่ว่าใหญ่ขึ้น
คุณหมอก็ถามคำถามว่าบ้านคุณอยู่ที่ไหนบอกอยู่สมุทรสาครนครปฐมค่ะ
แล้วคุณทำอาชีพอะไรบอกเป็นตัวแทนค่ะแล้วคุณทานอะไรบ้างโดยปกติ
แล้วเราก็สงสัยแล้วเราก็บอกหนูก็ทานทั่วไปอะค่ะคุณหมอบอกว่าไม่ไม่ต้องตกใจคือที่หมอถาม
เพราะว่าไอ้ผลแล็บที่ออกมาของคุณมันคือเป็นตัวอ่อนเป็นไข่พญาติตืดหมู
เพราะว่าโดยปกติแล้วจากงานที่ศึกษามาที่มันจะติดเข้าสู่คนได้ปรสิตพวกนี้
ที่มันมีไข่พญาติอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ก็เอาไปลาดไปลดแทนปุ๋ยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ผักเอามาเสิร์ฟเราเนี่ยเรา
มันอาจจะไม่ได้ล้างได้ดีพอแล้วมันก็ไม่ได้ปรุงสุก
ก็อาจจะทานแล้วก็ติดมา
คุณวริสาบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

มีพญาติไปฟักตัวในลิ้นเนี่ยตกใจมากนะ
แล้วก็กลัวว่ามันจะลามไปวางไข่ที่ส่วนอื่นของร่างกายหรือเปล่า

ก็สอบถามจากแพทย์ที่ทำการรักษาให้แพทย์บอกว่า
คนที่ชอบกินอาหารกึ่งสุกกึ่งดิบ

พญาติตืดหมูจะวางไข่แล้วก็ฟักตัวในร่างกาย
แล้วก็สาเหตุที่นำเรื่องนี้มาโพสต์
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนในสังคมว่าให้ใส่ใจเลือกอาหาร

เธอไม่โทษร้านอาหารต่างนะ
อย่างร้านอาหารข้างทางที่เธอชอบซื้อส้มตำปลาเผามากิน
หรือว่าเธอจะชอบกินแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยเธอไม่โทษอะไรเลย
เพราะว่าบางครั้งอาหารเนี่ยที่เราที่มันอยู่กับตัวเราเราก็พยายามเลือกที่สุดแล้วอะ

ทีนี้เธอบอกเธอกินคลีนเธอก็เลยมองเป็นเรื่องของผักหรือเปล่าใช่ไหม
ผักต้นเรียดินเนี่ยมันเป็นยังไงคุณรัชพร

เดี๋ยวคนกินคลีนจะสะดุ้งกันเป็นแถวย้ำก่อนค่ะว่า
การทานอาหารคลีนเนี่ยไม่ใช่การเน้นทานผักเยอะแล้วไม่กินเนื้อสัตว์
การทานคลีนคือทานอาหารทุกหมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม
คือต้องมีทั้งคาร์โบไฮเดรดมีแป้งมีโปรตีนในปริมาณที่พอเพียง
อาหารคลีนจริงคลีนมันคือคำว่าสะอาด
คืออาหารที่ไม่ผ่านการปรุงแต่งด้วยสารเคมีคือไม่ได้หมักไม่ได้ดอง
ไม่ได้ปรุงรสมากเกินไปเค็มจัดหวานจัดและต้องปรุงสุก

เพราะฉะนั้นที่เธอบอกว่าเธอกินคลีนก็คือเธอก็เลยไม่ได้มองไปเรื่องของเนื้อสัตว์ไม่สุกไง
เพราะเนื้อสัตว์ที่อยู่ในอาหารคลีนมันสุก

เธอก็เลยมองไปที่ผักเพราะหมอถามว่าชอบกินผักที่ต้นเรียดินไหม
กะลงกะหล่ำเนี่ยที่มันมากับส้มตรงส้มตำเนี่ย

อาจจะมากับอาหารคลีนหรืออาหารอย่างอื่นที่ไปสั่งทานแล้วก็ล้างไม่สะอาดก็ได้ไง

ทีนี้นะครับมาดูพญาติตืดหมูหน่อยครับทุกผู้ชมครับ
พญาติตืดหมูเป็นพญาติตัวตืดที่พบได้ทั่วโลก
มักติดเชื้อในลำไส้จากการกินหมูดิบ
ตัวเต็มวัยมีลำตัวแบบคล้ายกับริบบิ้นมีสีขาวยาวเนี่ยฮะ สองถึงเจ็ดเมตร น่ารักเนาะ นี่ทำกราฟิกมาซะน่าเอ็นดูเลย แต่เคยเห็นภาพตัวจริงมันไม่น่ารักแบบนี้เลยนะ ส่วน
มันจะประกอบไปด้วยอวัยวะดูดเกาะส่วนปล้องตัวเต็มวัยมีประมาณ หนึ่งพัน ถึง สามพัน ปล้อง
ช่องสืบพันธุ์จะเป็นรูอยู่ในแต่ละปล้องแต่ละปล้องจะมีไข่อยู่ประมาณสามหมื่นถึงห้าหมื่นฟอง
เข้าไปตัวเดียวก็ตายแล้ว ลุก
ถามว่าเราจะรับไอ้ตัวพญาติตืดหมูเข้าไปในร่างกายได้อย่างไรนะครับมาจากสองข้อหลักใหญ่ๆนะครับ
หนึ่งก็คือกินผักผลไม้สดที่มีไข่ของพญาติอยู่นะครับโดยเฉพาะผักใบเรียดินเนี่ย
ผักที่มีหัวอยู่ใต้ดินอย่างแครอทหัวชัยเท้าคณะพวกเนี้ย แล้วเราล้างไม่สะอาดนะ
กินเนื้อหมูสุกดิบลาบลู่แหนมดิบพวกนี้อันนี้มันก็เจอได้
อาการตัวอ่อนพญาตืดหมูฝังในร่างคนจะเริ่มจากอ่า
หากฝังที่สมองจะปวดหัวเวียนศีรษะระยะยาวเนี่ยจะส่งผลให้ความจำเสื่อมอาจรวมไปถึงเป็นอัมพาตได้

ถ้ามันฝังที่สมองไงบางทีเราไม่รู้มันเกิดจากอะไร

ที่แท้เจอพญาติมันฝังในสมอง ที่ตามันก็เข้าไปได้นะครับตาจะพล่ามัวสุดท้ายตาบอดนะฮะ
ถ้าไม่หาไม่เจอแล้วไม่ได้รักษาก่อน ฝังใต้ผิวหนังก็ได้กล้ามเนื้อก็ได้ปวดเนื้อปวดตัวเรื้อรังสุดท้ายหมอบอกว่าฝังตัวที่ลิ้นที่กระพุ้งแก้มก็ได้
จุดเริ่มต้นก็คือมันก็จะเกิดการอักเสบอย่างที่ลิ้นอักเสบ

ผมว่าฝังตรงอื่นเนี่ยมันรู้อาการมันยังพอแก้ไขได้ฝังที่สมองเนี่ยโอ้โห
ไม่รู้เลยใครจะไปรู้ว่าปวดหัวเวียนหัวมันจะมาจากอะไร
รู้สึกอยากไปพบแพทย์ทันที

ไม่รู้เพราะเราไม่รู้บางทีเรากินผักแบบส้มตรงส้มตำมันเป็นอาหารคู่คนไทยไง